ประเทศกัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศในกลุ่มอาเซียนที่ต่างชาติ
เริ่มเห็นศักยภาพในการลงทุนนะครับ
เนื่องจากว่าปรับแก้ไขระเบียบต่าง
เปิดรับการลงทุนจากต่างชาติมากขึ้น
รัฐบาลไทยเองก็เล็งเห็นความสำคัญ
จึงช่วยผลักดันให้ภาคเอกชนทั้งสองประเทศ
ได้ร่วมมือกันทางการค้าระหว่างกัน

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ

ระหว่างตัวแทนกลุ่มนักธุรกิจบิสคลับจันทบุรี
หอการค้าจังหวัดไพรินและพระตะบองประเทศกัมพูชา

การค้าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา
เพื่อกำหนดกรอบการนำสินค้าไทยไปยังกัมพูชา
รวมถึงกำหนดความชัดเจนในกฎระเบียบการ
ส่งออกนำเข้าสินค้าระหว่างกันมากขึ้น ประเด็นก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่มันค่อนข้างสับสนว่า ถ้าเราจะต้องเอาสินค้าไปขายในลักษณะคาราวานอย่างเงี้ยต้องต้องผ่าน คนนั้นผ่านคนนี้ ของกัมพูชานะไม่เกี่ยวกับไทยนะผ่านคนนั้นคนนี้ของกัมพูชาหรือผ่าน organize ของเขาจะต้องเสียเงินมากมาย
ถ้าเราทำ เอ็ม โอ ยู ในกรอบของข้อตกลงระหว่างภาคเอกชนร่วมกัน
ผมก็มองว่าอันนี้มันจะเป็นจุดยืนสำหรับการทำงานระหว่างเอกชนกับเอกชนร่วมกันได้
ที่ผ่านมาปริมาณการค้าชายแดนกัมพูชาจะหนาแน่นที่ด่านอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
กรมการค้าต่างประเทศเล็งเห็นศักยภาพของด่านบ้านผักกาดและด่านบ้านแหลม ที่มีพรมแดนติดกัมพูชา
มูลค่าการค้าชายแดนจันทบุรีสูงขึ้นร้อยละเจ็ดสิบสี่
มหกรรมการค้าชายแดนตรงนี้เพราะเราเห็นศักยภาพและคนไทยก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับทางนี้นะครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราก็คิดว่าถ้าเรามาจัดกิจกรรมกระตุ้นนะครับ
แล้วก็มาแก้มานั่งประชุม
วันนี้นอกจากเรามาจัดงานแสดงสินค้าแล้วเนี่ย
การพบปะกันระหว่างนักธุรกิจทั้งสองประเทศ

โดยนักธุรกิจกัมพูชาสนใจซื้อสินค้ากลุ่มอุปโภคบริโภค

รวมถึงสินค้าเพื่อสุขภาพค่ะ
ขณะเดียวกันมีการเปิดเวทีให้ผู้บริโภคชาวกัมพูชา
ได้รู้จักสินค้าไทยมากขึ้น

วัดได้จากจำนวนคนที่มาจับจ่ายในงานอย่างคึกคัก
จังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาในครั้งนี้นะคะ
จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนค่ะ

มีผู้ประกอบการชาวไทยเข้าร่วมแสดงสินค้ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธค่ะ
คาดว่าจะทำให้มูลค่าการค้าชายแดนของทั้งสองประเทศ
ทั้งไทยและกัมพูชาเติบโตขึ้น
รวมถึงการส่งออกก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
สูงถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท
เป็นการส่งเสริมให้เป้าหมายการส่งออกปีนี้
เป็นไปตามที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าไว้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนล้านบาท
ซึ่งจะช่วยทดแทนตัวเลขส่งออกไปยังประเทศแถบยุโรปที่หดตัวต่อเนื่องค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน